คลิปนี้ค่ะโพสต์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปแถววังหินแถวโชคชัยสี่
แต่รถจักรยานยนต์คันนี้ลองสังเกตดูค่ะ

เพราะว่าป้ายเป็นแบบสีเลือดหมู

มีตราโล่อยู่ด้านหน้าเหมือนกับรถสายตรวจของตำรวจ
แล้วคนขี่ใส่ชุดนักเรียนแบบนี้
ก็ขี่ไปทั่วเลยวังหินโชคชัยสี่คนก็ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็โพสต์ในโซเชียลแถวบ้านคุณภาคภูมิพอดีใช่ไหม

คนก็เลยวิจารณ์ เยอะไงว่าถ้าเป็นรถของตำรวจจริง ครับ
เอามาใช้แบบนี้มันได้เหรอ
น่ะสิเออก็ต้องมีการชี้แจงอะ
แล้วก็มีเพจเรารักด่านตรวจแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ

รอบนี้ปลอมตัวเป็นนักเรียนแล้วก็แชร์ภาพ
ทะเบียนรถแถวสี่แยกวังหินนะคะ
แล้วก็บอกว่าทะเบียนเดียวกันกับคลิปเมื่อสักครู่นี้

แสดงว่าขี่เป็นประจำ
คลิปนั้นภาพนั้นไม่ใช่ครั้งแรก
อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ทะเบียนเดียวกันเลย

คือถ้าเคยเห็นเนี่ยก็ลักษณะไปซื้อกับข้าว

อันนี้พอเข้าใจเพราะเขาทำงานเขาทุ่มเท
มันอาจจะต้องมีเวลาในการที่จะแบ่งปัน

แต่อันนี้คือตำรวจไม่ได้ขี่เองไง
ค่ะหรือจะเป็นตำรวจแต่แต่งตัวชุดนักเรียน
เพราะว่าจะไปงานแฟนซีอะไรอย่างนี้หรอ ไม่รู้

รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เป็นรถในพื้นที่สนโชคชัยสี่

ส่วนจะมีความผิดหรือเปล่ายังตอบไม่ได้
เพราะถ้าผิดจริงก็อาจจะไม่ใช่คดีอาญาค่ะ
เป็นการกระทำความผิดในลักษณะของการปล่อยประละเลย
ก็กำลังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้อยู่นะคะ
คนโพสต์ก็บอกว่าเห็นเด็กขี่รถคันนี้มาสามวันแล้ว
วันก็มีเพื่อนซ้อนท้ายด้วยแล้วก็ขี่เร็วด้วย
เคยขี่มาเฉียวผ่านหน้ารถคันที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยอย่างเงี้ย อืม
พ่ออาจจะไม่ได้เข้าเวรนะเอารถพ่อไปขี่อย่างนี้

เพราะว่าบางทีมันมีเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นเนี่ย
ตำรวจเขาจะซวย ใช่ไหมเขาก็จะอ้าวเนี่ยมีเหตุอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย ใช่
รถตำรวจอยู่ตรงเนี้ยอืมทำไมไม่ช่วย
หรือว่าไปช่วยชาวบ้านไม่ทันอ๋อ ลูกเอารถขี่ไปโรงเรียนอย่างนี้
มันไม่ได้ ไม่ได้นะครับ